มีเรื่องที่ต้องตามฝากคุณตำรวจช่วยตามหน่อยครับ
เพราะว่าผู้เท่าผู้แก่เก้าคนแล้วนะครับ

บางคนซ่อนทองเอาไว้ใต้หมอน

ผู้เท่าผู้แก่คุณป้าคุณยาย
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นเลยครับ
ผู้เสียหายแต่ละคนทองที่ถูกขโมยไปเนี่ย

แล้วมันหายไปได้ยังไง

อยู่ในพื้นที่แวงน้อยที่ขอนแก่นครับ
คุณป้าคำเขียนเล่าให้ฟัง
เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังไม่พอ
พาเข้าไปดูจุดที่เก็บทองเอาไว้ด้วย
จุดนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชมดูนะครับ

แล้วก็มีกระป๋องเอยมีกระปุกเอยตั้งเอาไว้
บริเวณข้างกรอบรูปจะเป็นฝาสีแดง
นั่นเป็นกระปุกใส่เงินใส่เหรียญ

นั่นนะฮะข้างๆถุงสีฟ้าถัดไปจะเป็นฝากระปุกสีแดง อ๋อ

ในนั้นมีเหรียญมีเงินไม่หายสักบาทครับ

ทองเหล่านี้ไม่ได้หายนะครับ มันรู้ได้ยังไงว่านี่คือทองปลอม คุณป้าบอกนี่ทองปลอม มันไม่เอาไปฮะ มัน เอาแต่ทองจริงซึ่งใส่ในถุงกำมะหยี่สีแดงเอาไปทั้งถุงเลย ค่ะ อ๋อเหรอ จริงเหรอคะอ๋อเห รอ
ทำไมโจรมันแสบแล้วมันรู้ได้ขนาดนี้
จะบอกว่ามันไม่ได้ไปเปิดกล่องนั้นหรอกคุณ
คือมันไม่เปิดกล่องอื่นเลยมันพุ่งมาที่กล่องนี้ ทั้งๆที่จริงๆมีของวางทับด้วยอ้าว
มันรู้แม้กระทั่งว่าใต้ของที่วางทับเห็นไหมฮะมีกระเป๋าวางนั่นน่ะ เอากระเป๋าออกเปิดกล่อง เออ ๆ ๆ
เห็นทองมากมายแต่ไม่หยิบเลือกจะหยิบแต่ทองในถุงกำมะหยี่ แล้วเหรียญก็ไม่แตะด้วย
นี่คุณป้าคำเขียนหนึ่งในเก้าผู้เสียหายนะครับ
ในขณะที่บางคนบอกว่าเก็บทองเอาไว้นะใส่ไว้ใต้หมอนใต้หมอนในห้องนอนก็หายครับ
เผลอแป๊บเดียวอะออกไปธุระกลับมาอ้าว
เฮ้ย เขาเลยกลัวว่าอะไรรู้ไหมคนร้ายเนี่ยมันอาจจะ ใช้ไอ้ เครื่องมือ สแกน หาทองได้หรือเปล่าเจ็บลูก ค่ะจ้าบ่เจ็บลายนิ้วมือเพราะว่าเพิ่น มา
อันนี้เขาคิดนะชาวบ้านสแกนไปเสร็จปั๊บตรงไหนมีทองเป็นของจริงของแท้
มันอาจจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วก็หยิบเลย มันเลยทำให้ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นต่างๆ
เป็นแบบนั้นได้หรือไม่ชาวบ้านสงสัยครับ
ตอนนี้ความเสียหายรวมแล้วเท่าไหร่ก็เก้าคนเนี่ยนะฮะรวมๆแล้วทองคำหายไปประมาณสักสามสิบกว่าบาท
เฉพาะของคุณป้าคำเขียนนี่ก็สิบกว่าบาทแล้วอะครับมีทั้งแหวนมีทั้งกำไลข้อมือมีทั้งสร้อยคอทองคำ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไปแจ้งตำรวจแล้วนะครับโรงพักแวงน้อยในพื้นที่
แต่คุณป้าคุณย่าคุณยายเขาไม่สบายใจครับคุณขวัญคุณผู้ชมอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไร้วี่แววอะฮะ ฝากคุณตำรวจในพื้นที่หน่อยครับ จับได้เมื่อไหร่
รีบแจ้งเลยครับจะได้รายงานให้ชาวบ้านเขาสบายใจส่วนใครที่คิดจะไปทำคิดจะไปขโมยอีก
หยุดนะโดนจับได้แน่ๆอยู่แล้วหลายรายไม่เคยรอดสักคนครับ
ช่วยกันหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับให้ได้นะคะแบบนี้